ดูยากแล้วคุณก๊อฟทัศนัยคุณอย่าไปหามองหน้าใครชนะ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเด็กสิบห้าปีคนนี้เขาบอกว่าเขาก็แว้นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
พาแฟนเข้าปั๊มไปกินไก่ไก่ยี่ห้อดังในปั๊ม
กะจะไปแบบนั่งชิวกับแฟนเลยจู่ไม่รู้มาจากไหนโจเจ้าถิ่น
เขาบอกว่าเฮ้ยมองหน้าเหรอขับกระบะตามมาไล่กวดไม่พอ
หลังจากนั้นรุมยำเขาเละเลยค่ะ

พี่เสื้อเหลืองเขาเป็นอะไรของเขา
จอดรถปุ๊บลงมาใส่เดี่ยวแบบไม่ยั้งเลย
คุณผู้ชมสังเกตดีไหมน้องอายุสิบห้าเนี่ยยกมือไหว้แล้วยกมือไหว้อีกอะ
คือน้องเขาตัวเล็กกว่าพี่เสื้อเหลืองเยอะ
กว่าเยอะแล้วน้องเองก็งงด้วยว่าผมไปทำอะไรตอนไหนวะ
ยกมือไหว้แล้วก็ไม่หยุดเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
บอกเลยว่าพี่เขาตามไปเตะเสยใส่หน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
หลังจากนั้นค่ะมีเพื่อนของพี่โจหัวร้อนเสื้อเหลืองเนี่ย มาดึงตัวออกไป
คืนเกิดเหตุเนี่ยห้าทุ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสุวินทวงในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า
เด็กหนุ่มที่ถูกทำร้ายเนี่ยอายุสิบห้าปีชื่อว่าฟิลน้องฟิลนี่แหละ
ผู้ปกครองพาตัวมาร้องเรียนกับทีมข่าวบอกว่านักข่าวช่วยหน่อยเถอะ
คือน้องฟิลเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
พาแฟนสาวไปกินไก่ทอดยี่ห้อดังในปั๊ม
หลังจากนั้นก็นัวกันตามคลิปเลยไปแจ้งความแล้วยังไม่คืบน้องยับเลย
น้องก็ตกออกตกใจนะคะคือในช่วงที่ขี่รถผ่านธนาคารเนี่ย
เห็นรถกระบะของผู้ก่อเหตุจอดอยู่นะน้องฟิลเล่าอ่า
ฟิลยืนยันว่าไม่ได้ไปตั้งใจมองอะไรเขาเลยก็เห็นรถผ่านไปผ่านมาก็แค่นั้นเอง
จนกระทั่งขี่รถเข้ามาจอดในปั๊มค่ะจู่ก็ผู้ก่อเหตุมาจากไหนไม่รู้
ขับกระบะตามมาแล้วชี้หน้าด่าลงรถมาแล้วก็บอกว่ามึงมองหน้ากลัว
แล้วมึงเบิ้ลรถใส่กูด้วยเอ้าน้องฟิลก็พยายามปฏิเสธแล้วค่ะ
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ฟังตามคลิปภาพเลยคุณผู้ชมทั้งวิ่งหนีทั้งยกมือไหว้นะคะ
แล้วก็เนี่ยคุณพี่เสื้อเหลืองก็ปรีเข้ามาไล่ชกจนล้มเลยนะฮะ
แล้วก็ตามไปเตะหน้าน้องซ้ำอีกทีหนึ่งขณะที่น้องอยู่ที่พื้น
น้องบอกบางจังหวะที่มันหลบกล้องวงจรปิดไปแล้วอะเออ
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยว่าฟังดีนะคุณก๊อฟ
กูชื่อพงศ์อยู่หลังวัดสว่างอารมณ์
มีปัญหาเจอกูได้ คุณตำรวจครับไปหลังวัดด่วนเลยครับ

งานนี้น้องฟิลกลัวหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าอะไร
ไม่กล้าไปโรงเรียนโรงเรียนน้องฟิลอยู่บริเวณนั้นนะคุณผู้ชม
ทำยังไงกันดีไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ผมก็บอกว่าผมยังไม่ได้เบิ้ลครับผมขอโทษครับผมยังไม่ได้เบิ้ลเลยครับ

ไม่ฟังครับก็เขาก็รีบลงจากรถแล้วก็รีบตรงมาที่ผมนะครับ

ทำไมสาเหตุทำไมเราถึงไม่กล้าไปโรงเรียนเพราะว่าอะไร
เผื่อกลัวไปเจอเขาอยู่แบบตามทางอะครับ
แล้วเขาจะกลับมาทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ

เราไม่รู้ว่าน้องไปทำอะไรนอกเหนือจากที่บอกเล่าเราไหม
เราไม่ทราบว่าเขาไปอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ก็คงต้องให้ฝั่งนั้นเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาชื่ออะไรนะนะ

ว่าพี่พงศ์ไปทำทำไมมันมีเรื่องอื่นหรือเปล่าใช่ไหม
ถูกต้องค่ะน้องฟิลก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ปากฉีกแก้มบวมแล้วก็น้องดัดฟันด้วย
ฟันล้มระเนรนาศเลยค่ะต้องจัดใหม่อะนะฮะ
แม่ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สพบังน้ำเปรี้ยว
เรื่องยังเงียบแม่บอกเอาไงดี

อยากจะให้ตำรวจเนี่ยตามไปหน่อยไหนก็พี่พงศ์เขาบอกมาอยู่แล้วใช่ไหม
พิกัดเช็คอินให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ พงหลังวัดสว่างอารมณ์ ตรงไหน
มีปัญหาเจอกูได้คุณพี่ตำรวจช่วยไปเคลียร์ให้หน่อยนะคะ ครับ